สังคมไทยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมีแต่เรื่องมีแต่เรื่อง
คิดว่าเศรษฐกิจไทยมันไม่ดีหรือยังไงครับ
พอเศรษฐกิจไม่ดีก็เลยมีการโกงกันมากขึ้น นะ ค่ะ
ไม่รู้จะไปค้าอะไรไม่รู้จะไปทำอะไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของในคุกเนี่ย

เมื่อมีตำรวจที่กล้าที่จะจัดการโดยไม่ไว้หน้า

เราต้องรู้ก่อนครับว่าหน่วยงานนี้ทำอะไร